ต้องลงจอดฉุกเฉินที่ท่ากาศยานเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าเครื่องมีปัญหาได้ยินเสียงดัง
คล้ายกับเสียงระเบิดเลยนะคะแต่ว่าผู้โดยสารทุกคนปลอดภัย
สาเหตุคาดว่าเครื่องยนต์ด้านขวาขัดข้องแล้วก็ระเบิดขึ้น
ลูกเรือเก้าคนค่ะทุกคนปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ต้องบินจอดฉุกเฉินนะคะที่ท่ากาศยานเชียงใหม่
คือขึ้นจากเชียงใหม่จะไปกรุงเทพก็ต้องลงเชียงใหม่อีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าขึ้นบินไปสักแป๊บเดียวได้ยินเสียงดังเหมือนระเบิดเลยสองครั้งนะคะ
ประชาสัมพันธ์ท่ากาศยานเชียงใหม่บอกว่าเที่ยวบินนี้
มีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน
มุ่งหน้าไปดอนเมืองนะคะก็ลงจอดฉุกเฉินเรียบร้อย
ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตรายอะไร
ก็สาเหตุเดี๋ยวรอชี้แจงแบบเป็นทางการจากทางไทยไลออนแอร์เพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็เปลี่ยนเครื่องบินลำใหม่ค่ะเพื่อให้ผู้โดยสารเดินทางก็คือประมาณสองทุ่มครึ่ง
ส่วนเครื่องที่มีปัญหาก็ไปจอดไว้ในหลุมจอดอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวต้องรอช่างจากกรุงเทพและต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ